ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
เขามีการพยากรเรื่องของโรคภัย
แล้วก็มีการเตือนภัยสุขภาพรายสัปดาห์ออกมาแบบนี้

โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ก็เปิดเผยว่าในช่วงที่สภาพอากาศร้อนอบอ้าว
ขอให้ผู้สูงอายุนะฮะแล้วก็เด็กได้เฝ้าระวังโรคที่อาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็มีการเตือนให้ผู้ดูแลหรือว่าญาติใส่ใจคนเหล่านี้ด้วย
โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคเรื้อรังพิการ

ควรดูแลระบบระบายอากาศภายในบ้านที่เหมาะสม
เช่นเรื่องของพัดลมพัดลมระบายอากาศหรือว่าเครื่องปรับอากาศ
และขอให้คอยสังเกตอาการผิดปกติของท่านเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ที่น่าห่วงและอาจเกิดกับผู้สูงอายุในช่วงอากาศร้อนได้
ก็คือโรคฮิสโตรกหรือว่าโรคลมแดดนั่นเอง
แม้เป็นโรคที่พบได้ไม่บ่อยนัก
แต่เมื่อพบแล้วก็มักจะมีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
ท่านถามว่าผู้สูงอายุอยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปตากแดด
ทำไมจะเป็นโรคลมร้อนหรือฮิสโตรกได้ไหม
แต่จริงได้เพราะอากาศมันอบอ้าวไงคุณ
ถ้าในบ้านไม่มีอากาศที่ระบายที่ดีนะครับก็อาจจะเป็นได้นะครับ
รวมถึงผู้ที่มีโรคเรื้อรังประจำตัวเช่นโรคความดันโลหิตสูง

ขณะที่สัญญาณของอาการเฉพาะโรคนี้สังเกตได้ง่ายครับ
คืออุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นตัวร้อนจัดขึ้นไปเรื่อย
แต่ว่าไม่มี เหงื่อ ขับออกมา แล้วก็รู้สึกกระหายน้ำมากนะครับ ไม่มีเหงื่อออกค่ะ ค่ะ
วิงเวียนปวดศีรษะมึนงงคลื่นไส้หายใจเร็วอาเจียน
ซึ่งอาการเหล่านี้จะแตกต่างจากอาการเพลียแดดทั่วไป
ผู้สูงอายุที่อาจจะเป็นผู้พิการหรือว่านอนติดเตียงเนี่ย
อาจจะบอกเรื่องนี้ไม่ได้ดังนั้นญาติต้องสังเกตอาการนะครับ

เพราะว่าการเสียชีวิตเนื่องจากอากาศร้อนในปี ห้าแปด มีจำนวน ห้าสิบหก คน
ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงถึง สี่สิบหก คนนะครับ
ช่วงอายุก็อยู่ที่ช่วง สี่สิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี แล้วก็สูงสุดอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี
และจากข้อมูลพบว่าจังหวัดที่มีอุณหภูมิสูงสุดคือจังหวัดตาก
ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส
และเดือนที่มีรายงานสูงสุดคือเดือนเมษายน
ส่วนผู้ที่มีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไปมี หก กลุ่มนะครับ
แก่ผู้ที่ทำงานหรือกิจกรรมกลางแดด
กลุ่มที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุ
ผู้ที่เป็นโรคความดันสูงนะครับ

แล้วก็ หก ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
เขาบอกจะร้อนสุดเดือนเมษายนแต่เมื่อวานหน้าหนึ่งไทยรัฐขึ้น
อาจารย์วิชาการบอกไง สิบเจ็ดถึงสิบ สิบเจ็ด